คุณผู้ชมค่ะมาดูต่อกันที่คณะหมอลำกันหน่อย
ถ้าพูดถึงหมอลำวงท็อปในไทยเนี่ย
เอาจริงมันก็มีหลายชื่อหลายวงอยู่เหมือนกัน
แต่ไม่พูดถึงวงนี้ไม่ได้สำหรับคณะระเบียบวาธศิลป์นั่นเอง
เวลาถ้ามีคอนเสิร์ตเขานี่นะเป็นร้อยชีวิตขึ้นเวทีคุณขา
แล้วก่อนหน้านี้คือหลายคนเป็นห่วงแหละเนาะ

รวมไปถึงเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าในสมาชิกเนี่ยคุณพ่อเอ๊ะกับเต้ายองเนี่ย
เขาติดโควิดตอนนี้ข่าวดีคุณผู้ชมหายแล้วทั้งคู่

รวมไปถึงอนาคตของวงระเบียบวาธศิลป์จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ
ในช่วงสถานการณ์โควิดเอาจริงทุกวันนี้ไก่หน้าผากกันอยู่ค่ะ
คำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าจะเอากันยังไงดี
เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันด้วยค่ะ

ดีโอคอลกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้
ตอนนี้บอกว่าสุขภาพเนี่ยแข็งแรงดีขึ้นแล้วตามลำดับนะคะ
คือตอนป่วยถามว่าหนักไหมหนักค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพ่อนี้นะคะด้วยว่าอายุเยอะแล้ว
เชื้อลงปอดอีกกว่าจะผ่านจุดวิกฤตมาได้
พ่อบอกเลยโอ้โหถือว่าเฉียดความเป็นความตายมาแล้วค่ะ
สุขภาพดีขึ้นแต่ว่าเรื่องของงานโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงจริง
ลูกวงอย่างที่บอกไปหลักร้อยอันนี้สามร้อยกว่าคนค่ะ
ตอนนี้เหลือแค่สิบกว่าคน
อันนี้พูดไม่ผิดนับมาแล้ว
เพราะว่าต้องแยกย้ายกันไปทำมาหากินในช่วงที่ออกงานแสดงไม่ได้ค่ะ
ก็หวังว่าหากอะไรจะดีขึ้นลูกวงทุกคน
คงจะได้กลับมาสร้างความสุขให้แฟนอีกครั้งค่ะ
เด็กเขาก็ทยอยกันหาอาชีพที่ ที่พอเลี้ยงตัวเองไปก่อนนะลูก
ถึงเวลาจริงๆมันคงจะกลับมาสู่สภาวะปกติได้ก็คงจ
ร่างกายพ่อก็คงจะแข็งแรงดีขึ้นปกติแล้ว
ก็คงจะกลับมามอบความสุขให้พี่น้องที่ยังรอพ่ออยู่
แต่ตอนนี้ทุกคนยังรอ รอรอสถานการณ์อยู่ลูก
ใช่ค่ะเชื่อว่าสถานการณ์ถ้าเกิดว่าดีขึ้นหลังจากนี้
ทุกคนยังคิดถึงวงระเบียบวาธศิลป์กันอยู่นะคะ

อยากไปรำหน้าห้าแล้วจ้ะพ่อจ๋า